การนี้ที่สมุทรปราการค่ะ ยี่สิบสาม เมษายน ก็คือเมื่อสองวันก่อนนะคะ
จะมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อเหล้าที่ร้านขายของชำ
แต่ว่าป้าเจ้าของร้านไม่ขายให้เพราะผู้ชายคนนี้เคยไปซื้อเหล้าแล้วไม่จ่ายเงินคือติดเงินไว้ก่อน
เงินเก่ายังไม่จ่ายจะมาซื้ออีกแล้วเนี่ยนะคะ
ตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มได้ยี่สิบสามเมษายนกลายเป็นว่าโมโหก็ไปทะเลาะกับลูกค้าที่นั่งอยู่หน้าร้านขายของชำ
เหมือนแบบจะมีเรื่องมีราวแต่สุดท้ายก็จับแยกย้าย
เขาก็ออกไปนะวนกลับมาอีกรอบจะมาแทงคนหน้าร้าน แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วสุดท้ายเขาทำไงรู้ไหมพี่อุ๋ย ครับ
ไปลงเอากับเพื่อนข้างห้อง แบบไปพูดว่าอยากจะฆ่าคนแล้วเอามีดแทงเพื่อนข้างห้องไส้ไหลไปคนหนึ่งอะบาดเจ็บไปสองอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านขายของชำ
วี อาร์ ร้อยห้าสิบสีขาวน้ำเงิน เนี่ยหน้าร้านขายของชำ
ก็จะมีคนอยู่ด้วยมีลูกค้าอยู่สักสี่ห้าคนได้
ตอนแรกจะไปตบหน้าคนที่นั่งอยู่แต่ก็มีการแบบห้ามกันเอาไว้
แล้วก็ขี่รถออกไปกลับมาอีกรอบจะมาแทงเขา

สุดท้ายไปแทงนายสยามแสงสุขสวัสดิ์อายุสี่สิบ
นายเอกวิทย์คุณพระอายุ๔๐
คือเพื่อนข้างห้องที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยเลย

แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันก็อยู่ห่างจากร้านขายของชำประมาณสักห้าร้อยเมตร
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของร้านขายของชำนะคะ

ก็บอกว่าปมเหตุมันก็คือนายพินิษฐ์เมาเหล้าหนักมาก
พอก่อเหตุแทงคนที่ร้านไม่ได้
ไปลงกับเพื่อนข้างห้องที่เขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่
บาทแล้วติดเงินที่ร้านเอาไว้บอกเดี๋ยวมาจ่าย ครับ
แต่สุดท้ายไม่ยอมมาจ่ายบอกจะมาจ่ายวันเสาร์วันเสาร์ก็ไม่มาจ่าย
วันอาทิตย์มาขอซื้ออีกแล้วขอติดเงินอีก

วัยรุ่นที่อยู่หน้าร้านก็ช่วยเหมือนมาช่วยไม่ให้เรื่องมันบานปลายอะเนาะ
แต่ตัวนายพินิษฐ์ก็พูดในลักษณะที่ว่าเหมือนกับไม่พอใจอะ
ที่ป้าไม่ยอมให้ซื้อเหล้าแต่ป้าก็บอกแล้วว่าก็เอาเงินค้างเก่ามาจ่ายก่อนสิกลายเป็นมีเรื่องมีราวที่ร้านก่อนนะคะ เขาเมามาจากไหนก็ไม่รู้เขาก็โมโหแล้วมั้ง อืม เออ ไม่ไม่ได้ทำร้ายเขาก็มีไอ้หนอมอะไรมันก็ช่วยแม่นะ

คนเจ็บนะครับบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยสามีของเธอก็คือสยามเนี่ยแล้วก็เอกวิทย์ที่เป็นเพื่อนเขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่หน้าห้องเช่าอยู่ๆนายพินิษ ไม่รู้ว่าเมาหนักมาจากไหนขี่รถเข้ามาจอดที่หน้าห้องนะซึ่งหน้าห้องของนายพินิษเนี่ยจะอยู่ติดกับหน้าห้องของนายสยาม
นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ามาพูด พูดมาแบบคือประมาณมาถึงบอกอยากฆ่าคนนี่ฮะ คือทางฝั่งของนายสยามกับเอกวิทย์เนี่ยเขาก็ถามกลับไปว่าอยากฆ่าใครอยู่ๆพินิจถือมีดพุ่งเข้ามาแทงนายสยามก่อนเลยตอนนั้นกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่เลยไม่ทันตั้งตัวแล้วก็หันไปไล่แทงนายเอกวิทย์ต่อ คือทั้งคู่
มาเช่าหอพักได้สักสองสามเดือนนะครับอยู่คนเดียวไม่มีครอบครัวมีอาชีพเป็นรอปภของโรงงานแห่งหนึ่งส่วนคนเจ็บสองคนเนี่ยปกติ เขาจะนั่งดื่มเหล้ากันทุกวันเสาร์ และนายพินิจเองก็จะแวะเวียนมาร่วมแจมบ้าง หลังเกิดเหตุนายพินิจยัง
มาที่หอเลยนะอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว ไม่เคยจะจะมี ขาประจำหลักๆเลยก็คือผู้บาดเจ็บสองคนเนี้ยที่เขาเป็นคู่หูและกินกันทุกวันเสาร์หรือไม่ก็ทุกวัน แต่เต็มที่ก็ประมาณสามทุ่มเขาก็เลิกกันแล้ว แต่วันนั้นที่เกิดเหตุอะที่คุณพินิจเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย อันเนี้ยไม่ทราบว่าเขาคุยกันด้วยสาเหตุอะไรถ้าเป็นไม่ได้ก็ให้แกมามอบแล้วกัน เพราะแกก็เป็นคนดี
ตอนนี้ตำรวจสพบังปูขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับ

หลบหนีอยู่ โอ้โหโมโห ซื้อเหล้าไม่ได้ ค่ะ
ใช่โมโหที่ร้านชำแต่ไปลงกับเพื่อนข้างห้อง
บอกอยากฆ่าคนแล้วไปแทงเขาไส้ไหลสองคนเลย